คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันหน่อยนะคะ
คราวนี้ผู้ต้องหาต้องใช้คำว่า
ผู้ต้องหาค้ายาเสพติดข้ามชาติ

เป็นชาวต่างชาติผู้ชายสามคนหญิงไทยอีกสองคนนะคะ
เป็นฝีมือของตำรวจนะคะคุณผู้ชม
ผลงานของตำรวจกองบัญชาการภูทรภาคสองค่ะ
นำแถลงเนี่ยคุณผู้ชมดูนะเข้าไปบ้านพักหลังนี้ค่ะ
ปีนแบบนี้คือเขาได้รับรายงานบอกว่า
จะมีการส่งมอบยากันแล้วนี่แหละค่ะ
มั่วสุมยาเสพติดบ้านพักหลังนี้
ที่สุดแล้วตำรวจค่ะทั้งตำรวจปราบรามยาเสพติด
ตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสองนะคะ
ก็เลยร่วมด้วยช่วยกันค่ะลงพื้นที่อ๋อตำรวจพื้นที่ด้วย
พบังละมุงนะคะไปที่บ้านพักหลังนี้ค่ะ
ทับสิบห้าที่บางละมุงคุณดูนะ
ตำรวจทำงานอย่างทุลักทุเลสุดท้ายนี่ค่ะ
คนนำแถลงข่าวนะคะพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้ม
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองค่ะ
แถลงข่าวผลงานการจับกลุ่มผู้ต้องหาค้ายาเสพติดข้ามชาติ
เป็นชายชาวออสเตรเลียสองคน ชายชาวไนจีเรียหนึ่งคน
อีกสองคนเป็นหญิงไทยชื่อว่านางสาววิราภาอวนศรี
กับนางสาวจีราพรเกียรติสุธจิตนะคะ
นี่ค่ะนะจับกุมได้พร้อมกับของกลางเป็นยาไอซ์ชนิดเกล็ดสีขาวขุ่น
น้ำหนัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหกสาม กรัมไอซ์ชนิดเกล็ดใส
น้ำหนักร้อยสี่กรัมอาวุธปืนจุดสองสองแล้วก็อุปกรณ์การเสพ
รถยนต์ทะเบียนเจ็ดกไก่มมสี่สองเจ็ดสี่กรุงเทพมหานครนะคะ
รวมถึงโทรศัพท์มือถืออีกหกเครื่องบัตรกดเงินสดอีกสิบสองใบ
คือของกลางเยอะแล้วค่ะกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยมีพฤติกรรมก็คือ
ร่วมกันลักลอบจำหน่ายยาเสพติดประเภทไอซ์ให้กับลูกค้า เป้าหมายที่กลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนี้
ไปขายยาเสพติดให้คือเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในพัทยา
ทีนี้วันที่ตำรวจไปจับกลุ่มได้เนี่ยนะคะตำรวจเขาได้รับรายงานบอกว่า
จะมีการนัดส่งมอบยาเสพติดกันที่บ้านหลังหนึ่ง ก็คือบ้านหลังเมื่อสักครู่หลังนี้แหละ ครับ
ในพื้นที่หมู่สิบตะมนต์หนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ตำรวจเขาก็เลยไปดักซุ่มรอนะคะดักซุ่มรอบริเวณหน้าบ้านพัก
แล้วไปเจอว่ามีรถยนต์คันหนึ่งขับมาที่บ้านหลังนี้
จากนั้นตำรวจเขาก็เลยแสดงตัวเข้าตรวจค้นนะคะ
ที่สุดแล้วก็สามารถควบคุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมดห้าคน
พร้อมกับของกลางที่ที่ฉันรายงานไปเมื่อสักครู่ ฮะ
แล้วนำตัวทั้งหมดค่ะไปสอบปากคำ
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายที่สพบังละมุงนะคะ
ข้อหาคือร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง
เพื่อจำหน่ายนะคะร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็มียาเสพติดให้โทษไว้ในครอบครองด้วยนะคะ
ก็เป็นเรื่องของยาเสพติดนะ ค่ะ